บุรีรำครับคุณผู้ชมคุณป้าท่านหนึ่งรับจ้างเย็บผ้า
ช็อกกันดิจู่มีคนโทรมาบอกว่า
เป็นเจ้าหน้าที่เร่งรัดการเก็บภาษี
ป้าป้าโดนภาษีย้อนหลังนะ
ค้างชำระแสนห้า
โอ้โหนี่ป้าสมหมายอายุห้าสิบปีครับ
เป็นชาวบ้านโนนศรีศุกร์ตำบลหนองโบด

เพราะว่า ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีคนเข้ามามีคนโทรเข้ามา

แล้วบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเร่งรัดภาษี
สำนักงานแห่งหนึ่งที่นครสวรรค์
แล้วบอกว่าหมายเลขบัตรประชาชนของป้าเนี่ย
ถูกนำไปจดทะเบียนเป็นผู้ขายสินค้าออนไลน์

เมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมปีหกสี่
และมีกำหนดชำระภาษี แปด มิถุนายน
ปีที่ผ่านมาเนี่ยปีหกห้าเนี่ยเป็นจำนวนเงินประมาณแสนห้าหมื่นบาท

แต่ก็ตอบกลับไปว่าป้าไม่เคยนครสวรรค์ไม่เคยไป

หรือว่าทำธุรกรรมใดที่นครสวรรค์เลย
แล้วคนที่โทรมาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย

ถ้าป้ายยืนยันว่าไม่ได้จดทะเบียนขายออนไลน์

ก็แจ้งความทางโทรศัพท์ได้นะ
เออด้วยความที่ป้าเนี่ยกลัวจะมีความผิด

คุณผู้ชมฟังข่าวนี้ไปแล้วต้องคิดตามดีนะ
เพราะมิจฉาชีพเนี่ยสิ่งที่เวลามาหลอกเราเนี่ย

ถ้ายิ่งเรากลัวเราลนลาน
เหรอต้องรีบแจ้งความใช่ไหมเอาตำรวจอยู่ในสายใช่ไหม

ระวังตรงนี้แหละจะทำให้เพลี่ยงพล้ำแล้วก็โดนตกเป็นเหยื่อค่ะ
ใช่เลยพี่น้ำแข็งยิ่งเราลนลาน

เมื่อสักครู่ผมเล่าให้ฟังใช่ไหมคุณผู้ชมว่า
ปลายสายบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายเร่งรัดภาษี
ถ้าคุณป้ากลัวว่าจะมีความผิดเนี่ยแจ้งความทางโทรศัพท์ได้นะ
ต่อสายให้เลยต่อสายให้ป้าสมัยคุยกับอีกคนนึงอ้างว่าเป็นตำรวจ
อยากแจ้งความใช่ไหมได้เลยแจ้งความกับตำรวจคนนี้แหละ
จากนั้นเขาก็ถามว่าป้าป้าเปิดบัญชีธนาคารอะไรบ้าง

ป้าสมหมายเริ่มแล้วเอะใจแล้วว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพหรือว่าคอลเซ็นเตอร์
ไหวตัวทันบอกไปว่าอ๋อบัญชีป้าไม่ได้ใช้งานป้าปิดไปแล้ว
พอวางสายก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สพนางรองไว้เป็นหลักฐานครับ
ป้ายังบอกอีกนะว่าสิ่งที่กังวลตอนนี้คือ
กลัวว่าแก๊งมิจฉาชีพจะเอาข้อมูลส่วนตัวป้า
โดยเฉพาะไอ้ที่ให้ไปแล้วเลขบัตรประชาชนสิบสามหลัก
ซึ่งไม่รู้นะว่า เขารู้ไปได้ยังไงอะเดี๋ยว จะเอาไปกู้เงินแล้วเดี๋ยวป้าจะเป็นหนี้เป็นสินโดยไม่รู้ตัวอีกแล้วเดี๋ยวกลัวจะนำไปทำสิ่งผิดกฎหมายด้วย ป้าแปลกใจก็คือไปรู้มาได้ยังไง ชำระ เออเลขทะเบียน
ถ้าฟังป้าอยู่นะป้าเตือนเลยอย่าไปหลงเชื่อ
เพราะมิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบแล้วมาในรูปแบบของหลายสำนักงานเลย
เนี่ยแล้วคือตอนแรกที่ดอมเล่าข่าวแล้วเห็นป้าถือเอกสาร
เดาไปแล้วป้าโดนซะแล้วโอนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
จิตนิ่งไว้ก่อนคุณผู้ชมฟังน้ำแข็งดีนะ
โทรมาไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐอะไรก็ตาม

จิตนิ่งไว้ก่อนต่อให้เราไม่ได้ทำอะไรก็จริงอย่าไปเชื่อ